คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดแถวศรีนครินในกรุงเทพค่ะ
มีพ่อค้าที่เขาขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด

เขาบอกว่าเขาถูกกาดของตลาดมาหาเรื่อง
แล้วก็มารุมทำร้ายเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ที่ศีรษะเนี่ยค่ะต้องเย็บตั้งหลายเข็มนะคะ

ทางฝั่งที่ก่อเหตุเป็นกาดของตลาด
ด้วยมีคนไปห้ามค่ะแล้วทางกาดก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายน ตลาดนี้อยู่แถวแถวถนนศรีนครินทร์นะคะ
เขตประเวทกรุงเทพทางผู้เสียหายเขาแจ้งความค่ะ
ผู้เสียหายชื่อว่าในตรินอายุยี่สิบปีขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด
เขาไปแจ้งความพร้อมกับทนายความทนายความคือทนายเกรงศักดิ์นะคะ
ไปแจ้งความที่สอนอประเวทแจ้งความด้วยขอความเป็นธรรมด้วย

ตัวคนเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุไปคุยกับรุ่นน้องในตลาด
มีกาดของตลาดขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันสามคน
หนึ่งในนั้นเดินลงมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
ตัวเองก็เลยถามกลับไปว่าแล้วมีอะไรเหรอ
จากนั้นหนึ่งในสามของกาดนะคะเดินมาถีบเขาที่ขา

หนึ่งในนั้นใช้กระบองเหล็กฟาดมาที่หัว

แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
กาดทั้งสามคนก็แยกย้ายกันไป
สุดท้ายพอแยกย้ายไปเนี่ยกาดแถมขู่เอาไว้ด้วย
ระวังนะเดี๋ยวออกจากตลาดไม่ได้
นี่แล้วหลังเกิดเหตุนะคะ
ทางตลาดบอกว่าก็ไปเคลียร์กันเอง
เหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ
ตัวคนเจ็บบอกว่ากลัวมากงงมาก
ไม่รู้สาเหตุด้วยซ้ำว่าทำไมเขาถึงมารุมทำร้ายแบบนี้
มีอะไรป้ามีอะไรป้าอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่ามีอะไรมีอะไรหรือเปล่าครับมีอะไรครับสักพักหนึ่งก็มีคนที่ตามหลังเขามา
เสื้อเทาอะครับเขาถีบเข้าที่ขาผมครับก็ตะลุมบอลเลยครับผมทั้งที่ผมก็ไม่รู้สาเหตุมาก่อนเลยว่า ใช่ครับโดนใช้เหล็กตีหัวครับผมก็เลยป้องกันตัว ใช้เหล็กตี
ตำรวจสนประเวทก็เลยบอกว่าเดี๋ยวประสานไปทางตลาดค่ะ
เพื่อให้คู่กรณีทั้งสามคน
มาชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ลักษณะคล้ายกับสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมค่ะ